แรกเนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องค่ะ
มีชายคลุ้มคลั่งนะคะจี้ชิงรถแท็กซี่
ซึ่งจอดอยู่ที่หน้าแฟชั่นไอแลนด์ริมถนนรามอินทรา
หลังจากนั้นเขาขับรถไปนะคะแล้วเขาไปชน

เอาตัวเข้ามาสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะกลางดึกเลยนะคะเขาไปเสียชีวิตนะคะ
อยู่ที่โรงพักตอนนี้ยังไม่มีความแน่ชัดเลยนะคะว่าเสียชีวิตจากอะไร
คนที่กลัวมากที่สุดตอนนี้นะคะสาเหตุการเสียชีวิตคนกลัวเรื่องของโควิด สิบเก้า
แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลชัดเจนอะไรออกมาเลยนะคะ
เที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ค่ะพนักงานสอบสวนสนบางชันพร้อมด้วยแพทย์นิติเวช
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและอายการ
ร่วมกันตรวจสอบศพชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ
แต่งกายใส่เสื้อลายทหารกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบ
นอนเสียชีวิตบริเวณหน้าห้องสายตรวจสถานีตำรวจนครบานบางชัน
โดยก่อนที่ชายคนนี้จะเสียชีวิตพบได้ก่อเหตุชิงรถแท็กซี่
จากหน้าห้างแฟชั่นไอแลนด์ถนนรามอินทรา
ก่อนที่จะถูกจับกลุ่มตัวได้ควบคุมตัวมาที่สถานีตำรวจค่ะ
จากนั้นก็พบว่าเสียชีวิตที่ตรงจุดนี้
นายรัชพงศ์ลิ้มปะชัยวงศ์ค่ะเป็นเจ้าของรถแท็กซี่
ให้ข้อมูลกับตำรวจขณะที่จอดรถอยู่ที่ริมถนน
เพื่อที่จะรอรับลูกสาวกำลังเลิกงาน
ระหว่างนั้นชายผู้เสียชีวิตเปิดประตูรถมาที่ด้านข้างคนขับ
แล้วบอกออกรถไป เขาสังเกตว่าชายคนนี้เมาค่ะ
พอออกรถมาแล้วชายคนนี้พยายามทุบต่อย
และบังคับให้จอดรถก่อนจะปล่อยตัวเขาไว้ข้างทาง
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขับรถหนีไป
แต่จากนั้นไม่นานค่ะได้รับแจ้งว่ารถแท็กซี่คันนี้
ชนเสาไฟฟ้าอยู่ริมถนนรามอินทรานั่นแหละ
พอไปตรวจสอบพบว่ามีคนงานเกาะสร้าง
ร่วมกับสายตรวจสอนอบางชันช่วยจับกลุ่มตัวชายคนก่อเหตุไว้ได้
นำตัวขึ้นรถกระบะตำรวจได้ควบคุมตัวมาที่สนบางชันค่ะ
ระหว่างนั้นไม่ทราบว่าชายคนนี้เสียชีวิตได้อย่างไร
เนื่องจากอยู่ระหว่างให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
และอยู่ในห้องสอบสวนนะคะ
ฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ขึ้นมาเหมือนคนเมาอะนะเหมือนคนเมา
แล้วแล้วเขาทำร้ายอะไรเรายังไงไหมครับเขาต่อยต่อยผมอะ
ก็ตกใจเขาก็แบบเร่งให้ออกอย่างเดียวเลย
ตอนมาดูที่เห็นรถยังไม่เห็น
ทีนี้ตำรวจเขาบอกจับได้แล้ว
มาถึงที่สอนอเห็นมีเป็นผู้เสียชีวิตนี่คือ
เราทราบไหมครับว่าเขาเสียชีวิตได้ยังไงอะไร
ไม่ทราบครับเพราะผมเข้าไปนั่งให้ให้การกับสารวัตรอยู่
ถ้าไม่ทราบสาเหตุคือคนมองเรื่องของโควิดหนึ่ง
และทีนี้มาเสียชีวิตที่สถานีตำรวจ
หรือว่าถูกเค้นสอบถูกซ้อม

ใช่ทีนี้เบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคะ
การตรวจสอบสภาพศพภายนอก
เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
แต่การเสียชีวิตยังไม่สามารถสรุปได้ค่ะ
ต้องนำศพไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ทางญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมารับศพค่ะ

และไม่ได้ให้ข้อมูลใดทั้งสิ้นด้วยค่ะ